ช่วงนี้มาดูพิธีรับน้อง
ไม่มีวาก ไม่มีโวย ไม่มีมอบอ่าฮะ

ไม่มีนะคะเป็นพิธีการรับน้องของเด็กอนุบาลในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

สร้างความสามัคคีค่ะระหว่างเด็กเก่ากับเด็กใหม่

เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลค่ะโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ค่ะ
สนุกสนานเลยนะคะกับกิจกรรมวันรับบัว
จัดขึ้นที่ลานกิจกรรมค่ะเป็นการสร้างความผูกพัน
ความสามัคคีระหว่างนักเรียนที่เข้าใหม่แล้วก็นักเรียนเก่าค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับสร้างความรักให้กับพี่น้อง
ร่วมสถาบันศึกษานะคะ เด็กสนุกใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะโรงเรียนจัดกิจกรรมให้เด็กได้ลอดซุ้มปะแป้ง
มีแจกขนมให้กับน้องอนุบาลที่เข้าใหม่ด้วยนะคะ
ตลอดจนต้อนรับครูใหม่ที่เข้ามาสอนด้วยค่ะ
รับหมดนะคะทั้งนักเรียนแล้วก็ครูใหม่นะคะ
คุณภัยบูลพุทธวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
จากโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่จะจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่แล้วนะคะ
ยังได้จัดกิจกรรมต้อนรับครูใหม่ครูฝึกสอนต่างนะคะ
ที่เข้ามาสอนในโรงเรียนประจำปีการศึกษานี้ด้วยค่ะ
ผู้บริหารก็จะนำขบวนคณะครูใหม่เข้ามา
เดินผ่านนักเรียนที่ตั้งแถวรออยู่
ลักษณะก็จะคล้ายๆวันอำลาแต่ว่าอันนี้เป็นการต้อนรับ
แล้วอะไรห้อยคอหนูอะ ห้อยอะไรผมทำอะไรฮะรอดอะไรครับ แต่เขาก็สนุกนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้

ดูจากหน้าหน้าตาของเด็กแล้วก็สนุกสนานนะคะ
ระหว่างที่ครูเดินผ่านก็จะมีการทักทายนักเรียนที่มารอต้อนรับ
แล้วก็นำขนมครูก็ต้องเอาขนมไปแจกนักเรียน
เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักเรียนนะคะ

ก่อนที่ทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูนี่จะแยกย้ายไปเข้าห้องเรียนกันตามระเบียบนะคะ

หมดเวลาสนุกแล้วสิไปเรียนกันต่อแล้วนะ
กิจกรรมนี้สร้างความผูกพันแล้วก็ความสามัคคีนะคะ
วันแห่งการเริ่มต้นปีการศึกษาใหม่ได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าเพิ่งเปิดการเรียนการสอนไปนะคะ
ก็มีทั้งน้องใหม่มีทั้งครูใหม่
ก็ต้อนรับสร้างความรู้จักกันสร้างความประทับใจค่ะ